คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อย
เมื่อวานพี่อุ๋ยไม่อยู่เลยไม่ได้ถามเลยนะว่าคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง

มีคนนี้ค่ะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว

สิบใบเออเก่งเนอะคนถูกเลขเนี่ย

แล้วเขาซื้อในแอปเป่าตังค์เป็นสลากดิจิทัลครับ
เขาก็รู้ตัวแล้วว่าถูกเลขท้ายสองตัวหกหกตั้งยี่สิบใบ
พอเข้าไปเช็คในระบบระบบขึ้นว่าคุณไม่ถูกรางวัล

ซึ่งมันต้องถูกนะ
ทางหลวงบุรีรำค่ะซื้อเลขสองแปดสามสามหกหกงวดเมื่อวานหนึ่งตุลาคมปีหกหก
ผ่านแอปเป่าตังก็เลยถูกเลขท้ายสองตัว
คือเลขหกหกถูกตั้งยี่สิบใบ
แล้วอย่างที่มิ้วบอกค่ะว่าถูกรางวัล
แต่พอไปตรวจสอบในระบบระบบกลับบอกว่าไม่ถูกรางวัล
สารวุฒิเลยงงเลยว่าเอ๊ะมันยังไงเกิดมาไม่เคยเจอ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนางรอง
ทางเพจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยออกมาชี้แจงค่ะ
ว่าเป็นการขัดข้องทางเทคนิค
เป็นความขัดข้องเรื่องของกระบวนการแจ้งผลรางวัลสลากดิจิทัล

การประกาศผลรางวัลสลากดิจิทัลในแอปเป่าตัง
จะกลับมาดำเนินการนะแล้วก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะ
ขออภัยในความล่าช้าก็จะพัฒนาระบบให้มันดียิ่งขึ้น
ใช่ค่ะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ระบบมันเลยรวนนิดนึง
ทีมข่าวก็เลยสอบถามพี่สารวุฒิอีกครั้งหนึ่งว่า
ตกลงพี่ได้เงินยังเนี่ยเออ
พี่เขาบอกว่าอ๋อพอไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อย
กลับบ้านเลยลองเปิดมือถือดูอีกสักรอบ
ทุ่มกว่าระบบแจ้งว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกหก ยี่สิบใบ
ถูกรางวัลและระบบแจ้งว่าถูกรางวัล
แต่เงินโอนเข้าบัญชีแค่สิบเก้าใบ
ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รวมเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ ขาดอยู่ใบหนึ่งยังไม่ได้เงิน
แสดงว่ามันมันยังโก๊งของมันอีกใบหนึ่ง
มันยังรวนอยู่เหรอมันยังขัดข้องอยู่

คือเงินถูกรางวัลกะจะเอาไปช่วยเหลือคนเจ็บป่วย
ดูแลน้องอาสากู้ภัยอะไรอยู่แล้ว

ไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้ ก็ยังเชื่อมั่นงวดนี้ก็ซื้อนะซื้อ แล้วด้วยเรียบร้อย ครับ อ่า
คราวนี้ยี่สิบเอ็ดใบแต่ไม่ได้บอกว่าซื้อเลขอะไร
ยังเชื่อมั่นอยู่ที่สำคัญก็คือถ้าเราซื้อข้างนอกใบละร้อยใบละร้อยยี่ใช่ไหมฮะแต่นี่ก็คือเราซื้อจากไอ้เป๋าตังคือใบแปดสิบบาท แปดสิบบาทแล้วก็ ในเรื่องของขึ้นเงินมันก็ง่าย
เพราะว่าเราผูกมัดติดกับทางกรุงไทย มันง่าย ก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่ครับ สี่หมื่น ก็จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในสมาคม จะเป็นในในเรื่องของอาดูแลเรื่องของอาหารการกินของเด็ก นะครับในสมาคม เพราะว่า ทุกเช้าเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ต้องมีอาหารให้เขาทั้งสามมื้อ
ในขณะที่น้องเขาออกไปออกไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย แล้วก็รับผู้ป่วยจากบ้านเข้าโรงพยาบาลรับจากโรงพยาบาลกลับบ้านอยู่ประมาณนี้ครับ
พี่สารวุฒิเขาซื้อเลขทะเบียนรถแกเหรอทะเบียนรถเมื่อกี้ ใช่ไหมหกหก อ๋อทะเบียนรถแกก็ เลยถูกรางวัลน่าจะใช่นะ นี่ ไงนี่ไง โอเค
คงตามทุกงวดนั่นแหละ ตามมากี่งวดเราไม่รู้ คือสองตัวก็ใบละสองพัน แต่ว่าเขาจะหักค่าดำเนินการสามสิบบาท ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยได้ใบละหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ ยังขาดอีกใบหนึ่งไม่รู้ตอนนี้ได้หรือยัง ตอนนี้ยังขาดอีกใบหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะนายธนวัฒน์พลวิชัยก็บอกว่า
ทางกองสลากเนี่ยค่ะต้องขอโทษและขออภัยนะคะที่ระบบผิดพลาดสาเหตุเกิดจากปรับปรุงระบบใหม่
แล้วระบบที่เชื่อมโยงกับการจ่ายเงินรางวัลมันไม่ได้เข้าไปลิงก์กับเลขที่ถูกรางวัล
ทีนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ

ไม่ได้ขัดข้องทางเทคนิค ไม่ได้ขัดข้องใช่ไหม

ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมันขึ้นว่าไม่ถูกแล้วมันระบบขัดข้อง
เดี๋ยวต้องโทรหาอาจารย์ธนวัฒน์หน่อยว่าเอ๊ะมันตกลงยังไงเนี่ย